พูดถึงกะละแมไปแล้วนึกถึงอาหารอย่างหนึ่ง
คล้ายกันเหนียวก็คือข้าวทิพย์

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่อยู่ในพุทธประวัติ
นะคะก็คือการควรเก้าทิพย์นี่แหละเชื่อว่าเป็นผลบุญ
เป็นอานิสงฆ์มากเลยถ้าหากว่าได้ถวายให้พระพุทธเจ้าแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะที่จังหวัดกาลสินทั้งพระสงฆ์ทั้งชาวบ้าน
ก็เลยมาร่วมกันกวนข้าวทิพย์ในช่วงของวันออกพรรษานี่แหละ
เป็นการสืบสารประเพณีด้วยแล้วก็สร้างความสามัคคีในชุมชนด้วย
นี่คืออยู่ที่วัดใต้โพค้ำนะคะอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
มีพิธีกวนข้าวทิพย์แบบสมัยโบราณ
งานนี้พิธีนี้ก็มีพรามโหนเทพยดานางฟ้านางสุชาดา
พรมจารีและทายกทายิกามาตั้งเครื่องสังเวย
หัวหมูบายสีเป็ดไก่ขนมต้มแดงขนมต้มขาวมะพร้าวอ่อนกล้วย
เพื่อทำพิธีบวงสวงพระสงฆ์ก็เจริญพระพุทธมนต์
แล้วก็เตรียมก่อตั้งกระทะกวนภายในโรงพิธีทั้งหมดสิบกระทะ
แล้วก็จะมียักษ์คอยยืนประจำทั้งสี่ทิศทำแบบนี้จนกว่าจะเสร็จพิธี
ค่อยไล่เรียงกันไปตามลำดับขั้นตอนนี้นะคะ

พิธีนี้เขายึดถือปฏิบัติกันมาถือว่าเป็นประเพณีของชาวพุทธ

เพื่อเป็นการระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในสมัยพุทธกาลที่นางสุชาดากวนข้าวทิพย์ในวันขึ้นสิบสี่ค่ำ
แล้วนำไปถวายพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตัดสรุหนึ่งวันค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผลบุญอันใหญ่หลวง
ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธก็เลยพร้อมใจกันกวนข้าวทิพย

เชื่อกันว่าข้าวทิพย์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามัธุปายาตค่ะ
ก็ทำพิธีร่วมแรงร่วมใจกันแบบนี้
พอทำพิธีครบถ้วนตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าผู้
ข้าวทิพย์เนี่ยจะได้รับความเป็นสิริมงคล ส่วนใครได้บริโภคได้กินข้าวทิพย์แล้วก็จะมีโชคมีลาภปราศจากโรคภัย เพราะว่ากว่าจะเป็นข้าวทิพย์ออกมาที่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยต้องใช้ความประณีต
ต้องใช้พละกำลังคือร่วมแรงร่วมใจกัน

อย่างเช่นชะเอมเข่าตอข้าวเม่าแล้วก็ผลไม้มากมายเอามากวนรวมกัน
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมแล้วแต่พื้นที่ที่จะหาได้

แต่ก็ปรับปรุงรสชาติให้อร่อยตามความต้องการตามความเชื่อนะคะ
ใครได้มาร่วมกวนข้าวทิพย์ก็เป็นสิริมงคล

ที่ทำให้ประชาชนแถวนั้นเขาได้เข้าวัดทำบุญกัน

ร่วมแรงร่วมใจเห็นถึงความรักความสามัคคีกันด้วย